ข่าวร้ายนะครับของการเสียชีวิตของท่านผู้ว่าหมูป่านรงศักดิ์โอสธนากร
เดี๋ยวในข่าวเช้าหัวเขียวนะครับตั้งแต่ตอนนี้ไป
เราจะพูดถึงเรื่องของท่าน
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้นายแพทย์วิสิตวามวานิส

ผู้ว่านรงศักดิ์ได้เข้ารักษาตัวจากโรคมะเร็ง
ที่โรงพยาบาลสิริราชมาตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
และจากไปอย่างสงบนะครับเมื่อวานนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที

ครอบครัวได้เตรียมจัดพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดพระศรีมหาธาตุ
วรมหาวิหารบางเขนในวันนี้นะครับ
สำหรับผู้ว่านรงศักดิ์นะครับแน่นอนครับเป็นที่รู้จักเมื่อครั้งที่
ท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายแล้วเกิดเหตุการณ์ที่ทั่วโลกต้องหันมามองประเทศไทย
ในวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนถึง สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
ผู้ว่านรงศักดิ์นะครับเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ เชียงรายในขณะนั้น
ท่านได้ได้ได้ทำหน้าที่ผู้บัญชาการเหตุการณ์ที่บูรณาการแล้วก็บริหารหน่วยงานและภาคส่วนต่างๆ
แก้ไขสถานการณ์จนสามารถช่วยเหลือสมาชิกทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม คนออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ
ผมว่าเหตุการณ์นี้อยู่ในใจคุณผู้ชม จนได้รับฉายาผู้ว่าหมูป่านับแต่นั้นเป็นต้นมาครับ
เป็นที่โจทย์จันทร์โจทย์จันทร์เรื่องอะไร โจทย์จันทร์ที่
ทำไมคำสั่งย้ายท่านคนที่มีประวัติการทำงานแบบนี้เพิ่งจะสร้างนะครับ
คุณอุปการณ์ให้กับประเทศขนาดนี้ถูกย้ายไปอยู่จังหวัดที่เล็กกว่า
คือไม่ใช่จังหวัดพยาวไม่ดีนะครับแต่คุณผู้ชม
ลักษณะการย้ายเนี่ยนะครับในเชิงของการบริหารเนี่ยถูกจับตามองนะครับ
ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ท่านย้ายไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง
ในช่วงโควิดสิบเก้ากำลังระบาดหนัก
ท่านก็ไปทำให้ลำปางเป็นจังหวัดที่เป็นโมเดล
ในการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
แล้วล่าสุดนะครับเมื่อปีสองพัน
ท่านก็ย้ายมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานี
จนถึงปัจจุบันก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตไปเมื่อวานนี้ครับ

แต่เชื่อว่าเหตุการณ์นี้ก็ยังอยู่ในความรู้สึก

ทีนี้การจากไปของผู้ว่านรงศักดิ์เนี่ยนะคะ
โลกโซเชียลก็ต่างร่วมอาลัย

ก็มีการร่วมไว้อาลัยด้วยค่ะ ในขณะที่กำลังซ้อมฟุตบอลอยู่ เราก็ได้ทราบข่าวจาก หน้า
ข่าวนะครับ ว่า ท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์นั้นได้ลาจาก โลกนี้ไปอย่างสงบแล้วเราก็รู้สึกช็อกแล้วก็รู้สึก เสียใจเป็นอย่างยิ่งพอโค้ชเอกได้ทราบ ในขณะที่พวกเรากำลังซ้อม
ก็ได้สั่งให้น้องๆหยุดซ้อมแล้วก็ยืนสงบนิ่งไว้อะไร คุณผู้ชมคะโค้ชเอกค่ะโค้ชเอกที่เราจำกันได้
โค้ชเอกเอกพลจันทวงศ์เนี่ยนะคะ
รวมถึงน้องตีพรชัยคำหลวง

ยืนล้อมวงกันแล้วก็ไว้อะไรกับการจากไป
ของผู้ว่านรงศักดิ์หรือว่าผู้ว่าหมูป่า
พอได้ทราบข่าวทุกคนช็อกค่ะ

คำนี้ของน้องที่บอกนะ

เปรียบเหมือนเปรียบผู้ว่าเนี่ย
เหมือนผู้ที่มอบลมหายใจใหม่
คิดดูสิตลอดสิบเจ็ดวันที่เราตามข่าวนี้กันนะคะ
แล้วพอรอดชีวิตออกมาได้เนี่ย
ผู้ว่านรงศักดิ์คือผู้มอบชีวิตใหม่ให้จริง
พ่อแม่ของน้องบอกเลยนะ

ให้ลูกพวกเราได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอให้ดวงวิญญาณท่านนะครับ ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ
แล้วท่านจะอยู่ในใจของพวกผมตลอดไปครับ
ผมก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ว่านรงศักดิ์ครับที่ได้ จากเราไปนะครับ
ขอบคุณครับครั้งหนึ่งที่เคยได้ช่วยชีวิตพวกผมทั้งสิบสามคนไว้
ก็ขอให้ท่านไปสู่พระภูมิที่ดีนะครับ
ดูสิน้องตีพรชัยก็โตขึ้นเยอะเลยนะคะ
ข้าราชการอีกหลายๆคนนะคะที่เคยร่วมปฏิบัติการปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือ น้องๆที่ติดอยู่ในถ้ำขุนน้ำนางนอน

อย่างพลโทบัญชาดุริยพันธ์อดีตรองแม่ทัพภาคที่สาม
สมัยที่ท่านเป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ค่ายเมงรายมหาราช
ก็ได้พูดถึงผู้ว่านรงศักดิ์นะคะบอกว่าผู้ว่าเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นพี่น้องของผมเลย
ความรู้สึกของผมคนดีอย่างท่านจากไปเร็วเกินไปค่ะ
น่าจะอยู่ช่วยบ้านเมืองเป็นแบบอย่างของผู้ว่าที่ดีเป็นผู้ว่าที่ตรงฉินมากนะ
ให้กับข้าราชการ ไทยเนี่ยดังนั้นการสูญเสียครั้งนี้ ค่ะถือว่า เป็นการสูญเสียมากๆเลย ที่ และก็ มี ให้ข้อคิด
ขอแสดงความ เสียใจต่อการเสีย คนดีๆอย่าง ท่านไปแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวเริ่มแก้ปัญหาผมเนี่ย ในฐานะที่เป็น คนคน หนึ่งใน การทำงาน ซึ่งมีใครรู้ไม่เคย
กับคนที่ท่านรักด้วยคนที่รักท่านด้วยนะคะ ทีนี้ทางด้านคุณอนุทิน ครับ
รองนายกรัฐมนตรีและ รัฐมนตรี สาธารณสุข ก็มีการโพสต์ค่ะ ดูโพสต์ แสดงความเสียใจ โดยตลอดนะครับเวลา เราไปปราศัย ที่ไหนลงพื้นที่เยี่ยมเยียน ประชาชนที่ไหนก็ได้รับ
ต่อการจากไปของผู้ว่าเพราะว่ามีข้อความเนี่ยนะคะบอกว่าขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของท่านผู้ว่าครับ
ใจหายมากเพราะว่าตอนเจอท่านครั้งสุดท้ายเนี่ยคือสองเดือนกว่าท่านบอกว่าหายดีแล้ว
จริงนะพี่เบิร์ตพอทุกคนมาเห็นข่าว เมื่อวานเนี้ยช่วงเย็นๆทุกคนก็ช็อกกันหมดอะ ครับ ใช่
แต่ตลอดชีวิตการทำงานของท่านเนี่ยก็จะมีหลายช่วงหลายช่วงที่คนก็จะหยิบยกมา
แล้วก็เอามาเป็นหลักในการทำงาน แล้วก็อยากจะดำรงตนให้เหมือนกับท่านที่มีจุดยืน ฮะ
มีอุดมการณ์ชัดเจนในการทำเพื่อประชาชนอย่างตำแหน่งผู้ว่าเนี่ยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งครับค่ะ
อย่างที่เรารู้กันผู้ว่าก็อาจจะมีการโยกย้ายไปจังหวัดอื่น

มีช่วงหนึ่งคุณผู้ชมจำได้ไหมปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มีการ เลือกตั้งผู้ ว่ากทม ผมบอกว่าผมอยากถาม ท่านยังจำที่ถ้ำหลวงได้ไหม ตอนนี้ความเที่ยงธรรม อ่า
ท่านก็ได้รับการทาบทามให้มาลงการเมืองไหม

ตอนนั้นเนี่ยผู้ว่านรงศักดิ์ครับได้พูดเอาไว้
หลังนักข่าวเข้าไปถามเรื่องการลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากทมในนามพรรคพลังประชารัฐ
ผู้ว่านโรงศักดิ์ชี้แจงถึงอุดมการการทำงานของตนเองครับ
ท่านบอกว่าทุกคนมีหมวกที่สวมคนละบทบาท
ถ้าเลือกสวมบทบาทใดแล้วจะทำบทบาทนั้นให้ดีที่สุดครับ
แล้ววันนั้นท่านก็บอกว่าท่านเลือกสวมบทบาทราชการ
เมื่อมารับราชการแล้วต้องทำให้ดีที่สุด
ที่ที่ท่านอยู่ไม่ว่าจะสั้นหรือยาวท่านทำงานเต็มที่
ถามว่าความสุขของการทำงานท่านอยู่ตรงไหน
ท่านบอกว่าอยู่ที่เห็นประชาชนมีความสุขเห็นประชาชนยิ้ม
เพราะฉะนั้นเมื่อสวมหมวกราชการก็ยังอยากสวมหมวกราชการให้ดีที่สุด
และความภาคภูมิใจของราชการที่ดีที่สุด
คือการเดินจากราชการไปโดยการเกษียณอายุราชการ

ครับ และตลอดระยะเวลาที่ท่านรับราชการในฐานะผู้ว่าเนี่ย
ก็จะย้ายทะเบียนบ้านตลอดเหมือนในอำเภอ
เพราะการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ย
ถ้าไม่มีชื่ออยู่ในพื้นที่ก็ไม่เหมาะสม
นี่ก็คืออุดมการการทำงานราชการของผู้ว่านรงศักดิ์ครับ
ที่ท่านทุ่มเทเพื่องานราชการแล้วก็ทำเต็มที่
ผลงานที่ประจักษ์ชัดต่อสายตาคนไทยและทั่วโลกแน่นอน
ที่ติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
และผู้ว่านรงศักดิ์ คือหัวหน้าทีมวางแผน
ประสานงานทุกหน่วยแล้วก็สั่งการ
รวมถึงเป็นผู้ที่แจ้งข่าวดีกับทุกคนครับ
หลายคนชื่นชมท่านในความมีสติมีความรอบครอบและรอบรู้
รวมถึงความเป็นประชาธิปไตยคือ
ตอนนั้นคุณผู้ชมน่าจะจำได้มีหลายหน่วยงาน
จากทั้งไทยแล้วก็ประสานไปยังต่างชาติเนี่ย
มาให้การช่วยเหลือท่านก็ต้องประสานหมดเลย
รับฟังความคิดเห็นแล้วก็จะเห็นว่า
หน่วยงานก็จะมีความเชี่ยวชาญในแต่ละมุมที่ต่างกันไป
นอกจากเรื่องของเรื่องหมูป่าแล้วนะครับ
สิ่งที่ผมอยากจะให้อยู่ในใจของคนไทย
และอยู่ในใจของข้าราชการกระทรวงมหาดไทย
ต่อไปก็คือ ท่าน ผู้ว่าหมูป่า ท่าน นี้นะครับนอกจากเราจากห้องน้ำข้างล่าง แล้วห้องน้ำอะไรครับ
เคยแจ้งไปยังสื่อมวลชน
บอกว่าช่วยมาตรวจสอบโครงการต่างในจังหวัด
ที่ท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดอยู่หน่อย

จนกระทั่งนะครับสื่อมวลชนได้ลงไปตรวจสอบโครงการต่าง
ที่ท่านได้บอกว่ามีความสงสัยว่าผิดปกติ
แล้วก็ได้มีการตรวจสอบได้มีการระงับโครงการ
ระงับความเสียหายให้ไม่ให้เกิดขึ้นกับประเทศไทย
อยากจะฝากให้ท่านเป็นตัวอย่างแก่ข้าราชการทุกหน่วยงานครับ

ที่เขายกย่องผู้ว่านรงศักดิ์ว่าเป็นผู้นำเป็นผู้นำตัวอย่างก็ว่าได้ ถึงคราว ค่ะ
ดุท่านดุ หรือถึงคราวต้องชมก็ต้องชื่นชม
อยากให้ดูช่วงนี้ฮะ ใครที่บอกว่าไม่เสียสละพอที่จะทำงานใครจะกลับบ้านไปนอนกับลูกกับเมีย
เชิญเซ็นชื่อออกไปเลยผมจะไม่รายงานใครทั้งสิ้น
แต่ใครจะทำงาน วันนี้พร้อมทำงานทุกนาที ให้
คิดว่าเขาเป็นลูกเรา เราจะช่วยชีวิตได้
เราดำเนินการทุกเรื่องเป็นไปโดยหลักวิชา
เป็นไปตายโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของน้อง

มันไม่ง่ายนะครับที่ความมืดมิดอยู่ในถ้ำ
มันไม่ง่ายที่น้ำเติมเต็มมาทุกนาที แล้วเราสู้กับทุกอย่าง ครับวันนี้ค้นหาเราประสบความสำเร็จแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะกู้ภัย วันนี้เราทำภารกิจสำเร็จ เป็นไปไม่ได้ที่เราจะประสบความสำเร็จ ถ้าพี่
น้องไม่มีกำลังใจให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่มีกำลังใจให้กับทีมของเรามาตลอด สิบ วันกราบขอบพระคุณทุกคนครับ
สิ้นเสียงของผู้ว่านรงศักดิ์ที่ประกาศว่าวันนี้เราทำสำเร็จแล้ว
ณวันที่ช่วยชีวิตสิบสามหมูป่าออกมาได้เฮเลยครับ
อย่างที่บอกคือตอนที่ท่านพยายามกระตุ้นให้ทีมงานเนี่ยฮึกเหิมนะ
แล้วก็พอเสร็จแล้วท่านก็ให้เครดิตขอบคุณทุกหน่วยงาน
ไปถึงขอบคุณประชาชนที่ส่งกำลังใจไปให้ด้วย
โอ้โหคุณผู้ชมนี่แหละครับแล้วเราก็ทางไทยรัฐทีวีและข่าวเช้าหัวเขียว
เราประมวลภาพอาลัยผู้ว่านรงศักดิ์โอสถธนากรมาให้ด้วยครับ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร
ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ
จะปิดทองหลังองค์ พระ
ปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา
ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า
ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี
ขอเทิดทูนศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด